ไปแก้ปริศนาคำไทยนิดหน่อยนะคะว่าปริศนานี้มันจะหมายความว่าอย่างไร
ใครที่เป็นแฟนตลอดข่าวคุณ ต้องคุ้นเคย โอ้โฮนี่
คุ้นเคยกับวัดศรีอุทุมพรค่ะ
หรือวัดหลวงพ่อจ้อยนั่นเองนะ
แต่ไม่ค่อยจะแก้ปริศนาได้ครับ

ดูทุกวันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วคุณจะค่อยเข้าใจ
โชคลาภที่ได้มาเนี่ยมาจากนี่แหละแม่ศรีมณีทอง
เป็นต้นตะเคียนอายุกว่าสองร้อยปีค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเล่าให้นักข่าวฟังบอก
เคยดูข่าวผ่านไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

แล้วก็ได้ยินอยู่บ่อยว่าเขามาขอโชคจากแม่ศรีมณีทอง
วันนี้ก็เลยมาให้เห็นกับตาเองสักครั้ง
อยากจะมาดูข้อความปริศนาใบ้เลขเด็ดหน่อยละกัน
งวดนี้มาถึงปุ๊บนี่
มาที่จุดที่เขาเขียนเอาไว้เลยค่ะ

มีข้อความอะไรบ้างคุณผู้ชมคะ

ปลากับหงสองตัวขึ้นสูงหงเจ็ดตัวลงต่ำ
แล้วก็มีตัวเลขยึกยึกยือ
เขียนไปให้เราได้จินตนาการว่ามันจะวิเคราะห์ออกมาเป็นอะไร

มีหงสองตัวขึ้นบนมีหงเจ็ดตัวลงต่ำ

เราเองก็ยังไม่รู้เลยอะ โอ้ถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์แล้วก็ผมว่าถามคนนี้ดีกว่า นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม นั่งนิ่งเลยอะ

งุบงิบงุบงิบ ทำไม เห็นไหม คุณชนะเห็นไหมเขาเขียนอะไรน่ะ
คนที่เขาถูกลอตเตอรี่มาเมื่องวดสองงวดก่อน

แล้วพอเริ่มเต็มที่เต็มคาราเบล

เอาน้อยแต่พองามพอแบบว่ากรุ้มกริ่มกรุบกริบกันพอนะคุณผู้ชมเนาะ